เรามาดูคลิปเหตุการณ์ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
เป็นคลิปที่รถกระบะคันหนึ่ง
เหมือนว่าจะถอยมาเพื่อตั้งใจจะชนหรือทับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
และคนในรถกระบะนั้นซึ่งเป็นคนขับเนี่ย
ก็อ้างนะครับว่าที่จะถอยชน
เพราะผู้ชายคนนั้นมันเอามีดมาจะฆ่าผมก่อน

มุนระวังไว้เด้อของกูมุน

นี่ละนี่ใกล้ นี่ละเบิ่งไปโลด

ตรงนี้ทั้งผู้หญิงที่อุ้มลูกผู้หญิงที่ใส่เสื้อแดง
แล้วก็มีผู้หญิงสูงวัยก็ต่างตะโกน
ด่าว่าผู้ชายคนที่ขับรถกระบะสีดำ

มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่และถูกรถทับด้วยนะ
แต่ในคลิปเราไม่รู้ว่าทับตรงส่วนไหนของร่างกาย

ร้องร้องด้วยความเจ็บปวดนะฮะ
และทีนี้ก็มีการอัดคลิปตรงนี้ไว้นะครับ
แล้วก็ที่ได้ยินเสียงผู้ชายที่เป็นคนขับรถกระบะสีดำเนี่ย
บอกว่าแม้ที่เขาจะเอามีดมาแทงเนี่ย
ไม่เห็นมีใครมาสนใจเลยอะไรอย่างนี้ฮะ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดี
ในการที่ทางตำรวจจะต้องสืบต่อนะฮะ
ว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับมีเรื่องขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่า
และการที่ถอยรถตั้งใจจะมาทับ
จนเกิดการบาดเจ็บมีความผิดอย่างไร
แล้วก็เพจดังอย่างอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ทำแบบนี้ก็คือความรุนแรงเกินไปไหม
ควรรีบจบปัญหาหาทางออกกันให้ดีที่สุด
ปล่อยไว้ความรุนแรงอาจจะเกิดเพิ่มขึ้นนะฮะ
โอ้โหเป็นเหตุน่ากลัวเหมือนกันนะ ใช่